กองทุนช่วยเหลือผู้ยากไร้และสมาคมกู้ชีพกู้ภัยเบตงจังหวัดยะราม
ผู้ยากไร้ซ่อมแซมบ้าน โดยนายไรฮันกองศิลป์ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีพเบตง และนายอับดุลยาลีแสมัง
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรยะลาเขตสามร่วมกับกองทุนช่วยเหลือผู้ยากไร้
และสมาคมกู้ชีพกู้ภัยมุสลิมเบตงนำเงินอิฐปูนไปมอบให้กับนายมารอฟีดีเจเค
วัย ยี่สิบเอ็ด ปี ผู้ยากไร้เพื่อใช้ในการซ่อมแซมบ้านพัก
และก็บ้านพักที่มีการชำรุดทรุดโทรมเสียหาย โดยนายมะรอฟีดีพักอาศัยอยู่บริเวณบ้านพักกับคุณแม่และน้องอีกสองคน
บ้านดังกล่าวเป็นบ้านไม้ยกพื้นฝาบ้านพื้นบ้านทำจากไม้ไผ่
หลังคาสังกษีได้มีการก่อสร้างมานานแล้วจึงทำให้ชำรุดทรุดโทรมเสียหาย
ฝาบ้านพื้นบ้านผุพังเวลาฝนตกน้ำรั่วมีน้ำหยดลงมาแทบจะพักอาศัยไม่ได้
ห้องน้ำก็ไม่มีต้องอาศัยอยู่บริเวณริมคลองและป่าที่เป็นห้องน้ำ
โดยนายมารอฟีดีเปิดเผยความรู้สึกว่าดีใจมากและขอบคุณผู้ใจบุญ
ที่มอบเงินช่วยเหลือสิ่งของในการซ่อมแซมบ้านพักอาศัยในครั้งนี้